เมื่อสามมิถุนายนที่ผ่านมานะคะมีข่าวใหญ่ก็คือการจับกลุ่ม
ขบวนการขนอาวุธสงครามแล้วก็ของกลางเยอะเลยสิบสามรายการ
แต่คุณผู้ชมคะการจับกลุ่มขบวนการขนอาวุธสงครามแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ถ้าย้อนกลับไปดูในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีหลายครั้งเลย ครับ
แล้วก็ที่หนักหน่อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำรวจเชียงรายเข้าค้นบ้านผู้ต้องสงสัยในตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย
พบถุงปุ๋ยใส่อาวุธสงครามเตรียมส่งไปขายให้กับชนกลุ่มน้อยที่ชายแดนอำเภอแม่สาย

ตำรวจกองปราบปรามตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพล
ในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมยึดอาวุธสงครามได้จำนวนมาก
อาทิปืนกลมืออูซี่และกระสุนกว่า สองพัน นัด

ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สามสี่

ส่วนที่กำลังสกัดจับกลุ่มอาวุธสงคราม

และกระสุนปืนนานาชนิดกว่า หนึ่งแสนนัด

พบว่าเป็นบุตรสาวพลจัตวาพอโด
ผู้บัญชาการกองพลน้อยรบพิเศษที่ หนึ่งศูนย์

ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านมินลาปัน
ตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวัน
ทั้งนี้จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจในหลายพื้นที่

อาวุธสงครามส่วนใหญ่ที่กระจายอยู่ในประเทศไทยนั้น
ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศกัมพูชา
ซึ่งอาวุธหลักๆที่ถูกนำเข้ามามีอยู่สองชนิด
ว่ากันว่าหลังจากมีการเซ็นสนธิสัญญายุติสงครามของเขมรสามฝ่าย

และเลิกรบกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในปี สองพันห้า
ขบวนการค้าอาวุธสงครามบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก็ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี